เดี๋ยวฉันจะไปช่วย เขาไม่อยู่สิคะโอ้โหวิ่งกันเนี่ยค่ะแล้วต้องเดี๋ยวสูงนะคะนี่เรา close up เข้าไปคุณผู้ชมถึงเห็นเขาตัวใหญ่ แต่จริงๆ เขาอยู่บนสุดของ สะพานนะคะเนี่ยค่ะเขามากันสาม สามพ่อลูกนะก็คือ พ่อเนี่ยหนึ่งลูกอีกสองแต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าไปหลุดมาจากไหนอ่า ถูกถูก ครับ อ่า วิ่งวุ่นบนสะพานพุทธเลยแล้วขึ้นไปถึงยอด
เนี่ยนะคะ ตอนที่มีคนไปเจอเนี่ยกระจัดกระจายกันแล้วนะครอบครัวนี้นะคะ คุณอัชราวันจุนจำนงอายุสามสิบห้าปีไปคนเป็นคนไปเจอคนแรกเล่าให้ฟังว่าเธอขับรถผ่านทางนี้พอดีเห็นลูกลิงนอนสลบอยู่ที่พื้นเหมือนจะถูกรถชนลงไปดูค่ะแล้วก็มองหารอบๆเอ๊ะ ครับ
มีตัวอื่นอีกไหมหลุดมาจากไหนในช่วงเวลาที่คิดแบบนี้นะคะ มองไปด้านบนอ้าวตัวใหญ่เลยนั่งอยู่บนยอดสะพานมันมองมาทางลูกที่บาดเจ็บเหมือนเป็นห่วงเธอก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยนะคะคาดว่าลิง พวกนี้ อืม
จะหลุดมาจากการเลี้ยงพอหลุดออกมาไม่เคยเห็นรถมาก่อนตกใจรถตกใจคน ใช่ค่ะไม่นานกู้ภัยมาถึงค่ะแต่พอกู้ภัยมาถึงก็ต้องตั้งสติเช่นเดียวกันวางแผนนะคะตอนแรกยังทำอะไรมากไม่ได้เพราะรู้ว่าลิงมันตกใจ นู่นตะเลิดขึ้นสูงสุดเลยน่ะ
ใจไปใกล้มันแล้วพลัดตกลงมาตกน้ำไปอีกนะคะทำบาปไปอีกนะคะและนอกจากนี้ต้องเป็นห่วงความปลอดภัยของกู้ภัยเองด้วยเวลาที่สัตว์ตกใจไม่ใช่เฉพาะลิงนะคะสุนัขเช่นเดียวกัน

เหมือนกัน ฮะ ใช่ ใช่นะคะแล้วก็อย่าไปใกล้นะคะย้ำเตือนขั้นตอนต่อมาอย่าไปใกล้เดี๋ยวเขา จะกัดหาวิธีช่วยทางอื่นนะคะ ครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องขอความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้อีกทีนึงนะ
ต้องดูว่ารักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงต้องจัดการเขายังไง
สรุปแล้วต้องใช้ยาสลบ
ยิงทีละตัวยิงทีละตัวจัดไปสามตัวครบหมดนะคะ
ปลอดภัยนะคะย้ำว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยนะคะ
จับทั้งสามมาใส่กรงตัวไหนที่ถูกรถชน
เอาไปรักษาที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
รอให้ทั้งครอบครัวนี้สุขภาพแข็งแรงและจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
ถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่คิดให้หน่อยว่าสามตัวนี้น่าจะมาจากไหน
เขาบอกว่าน่าจะติดมากับรถส่งผลไม้จากปากคลองตลาด
แล้วพอมาถึงกลางสะพานเชือกมันหลุดและรวมทั้งเขาอาจจะกระโดดลงมาเอง
พอเจอรถเยอะคนเยอะตกใจวิ่งไปวิ่งมา
จนตัวลูกหนึ่งตัวถูกรถชนนะคะ
ส่วนที่คิดว่าเป็นลิงเลี้ยงหลุดมาหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ป่าไม้บอกว่าไม่น่าใช่นะ
เพราะแถวนี้มันไม่มีเหตุจำเป็นที่ให้ต้องเลี้ยงลิง
ไม่มีต้นมะพร้าวให้เขาปีน
ไม่มีสิ่งที่จะต้องใช้งานเขา
เพราะฉะนั้นแล้วคิดว่าน่าจะติดมากับรถผลไม้ค่ะ